สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ทีเดียวนะครับเพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ลักษณะอากาศของเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศ
ปัจจัยหลักตอนนี้ที่น่าจับตาก็คือบริเวณความกดอากาศสูงทางตอนบนของประเทศจีน
ตอนนี้เพิ่มกำลังขึ้นเรื่อยนะครับแล้วก็แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณเหนือเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
ที่แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือความหนาวเย็น
ที่เกิดจากบริเวณความกดอากาศสูง
ก็ถูกมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
ค่อยหอบลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทย

หลังจากนั้นลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลาง
แล้วก็ขึ้นไปพื้นที่ภาคเหนือในที่สุด
แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ท้องฟ้าในตอนกลางวันก็จะโปร่งนะครับช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้า

แต่ว่าภาคเหนือนะครับในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบ
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าในบริเวณทางฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ

จะมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าขนองหน่อย
เพราะว่ามีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ดังนั้นใครที่อยู่จุดดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัย
แล้วก็ดูฟ้าฝนก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วย
ส่วนฝนใต้นะครับหลังจากนี้จะค่อยเลื่อนลงไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
คลื่นยังคงแรงนะครับ สองถึงสาม เมตร
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการเปลี่ยนแปลง
อุณหภูมิทั้งฝนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับแปดถึงสิบเอ็ด นี้เนี่ยนะครับอากาศจะเย็นลงนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตมีลมแรงด้วยนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียตครับ
ยอดดอยครับอยู่ที่ประมาณ๓๑๐องศาเซลเซียต
ภาคอีสานครับเย็นลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ไปเรื่อยเลยนะครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียตเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนยอดภูนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียตครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับก็จะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
กับมีลมแรงในบางจุดบางพื้นที่
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ภาคตะวันออกนะครับก็เย็นลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสององศาเซลเซียตนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ

เพราะว่าฝนตอนนี้ก็จะค่อยเลื่อนลงไปตกบริเวณทางตอนล่างแทน

ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันก็เช่นเดียวกัน
จากฝนที่ตกก่อนหน้านี้ในบริเวณตอนกลางสักส่วนใหญ่หลังจากนี้ครับ
ก็จะค่อยเลื่อนลงไปตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับซึ่งโอกาสการเกิด
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสอง
เมตรในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบอุณหภูมิก็จะเย็นลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
กับมีลมแรงบางพื้นที่ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ